ถ้าเราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า
จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์
ก็แปลว่าหลังจากนี้ไป
หนึ่งปีจะมีการเลือกตั้ง
เราพูดกันว่าปีกรองทางการเมือง
จากนี้ไปจะเข้มข้นขึ้น
พักการเมืองจะมีพักการเมืองเก่า

เพราะว่าทุกครั้งหลังจากทหารปฏิวัติ
แล้วคืนกับระบบการเลือกตั้ง

เปิดตัวแถลงข่าวตั้งพักการเมือง

พักนี้มีใครอะไรยังไง
ฉะนั้นวันนี้จะมาขยายความเรื่องนี้

คนที่เป็นแกนนำ พักการเมืองใหม่

เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย
เคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เคยมีส่วนเป็นหัวแรงสำคัญก่อตั้งพักสามัคคีธรรมด้วยนะ

สามัคคีธรรมเป็นพักใหญ่และมีบทบาทมากอยู่ช่วงหนึ่ง

สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ตกลงชื่อพักชื่อพักอะไร
บางฉบับบอกพักพลังพลังอะไรนะ

แล้วพักพลังพลเมืองไทยตกลงชื่อพักอะไรพักอะไร
ความเป็นจริงก็วันที่เราหาลือกันมันก็มีสองส่วนนะครับหรือสองชื่อ
สรุปตอนแรกว่าเป็นพักพลังพลเมือง

แต่อีกส่วนอีกเพื่อนอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่าเราเป็นคนไทยนี่
น่าจะเติมคำว่าพักพลังพลเมืองไทยก็ไม่เร็ว
เพราะฉะนั้นข้อสรุปตรงนี้จะหาลือกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อีกครั้งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาที่จะมาหาลือถึงความถึงความเหมาะสมนะครับตรงนี้ได้

แล้วคนที่จะเป็นหัวหน้าพักก็ยังได้กำหนดตัวกันหรือยัง?
จริงก็กำหนดกำหนดคร่าวไว้บ้างนะ
แต่แต่ว่าบอกออกไปเลยคงไม่ได้เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ย
เราต้องให้ผู้ก่อตั้งห้าร้อยคนที่ตามกฎหมายที่กฎหมายพรรคการเมืองกำหนด
ประชุมห้าร้อยคนผู้ก่อตั้งเลือกเลือกหัวหน้าพักเลือกผู้บริหารในวันนั้น
และผู้ที่เป็นหัวหน้าพักถึงจะนำไปขึ้นทะเบียน
พร้อมกับเงินทุนอีกหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับ จุด
จุดขายจุดเด่นของพักนี้เดี๋ยวจะคุยกัน
แต่ว่ามีจุดจุดที่สังเกตง่ายหน่อยนะโอ้โหเห็นแถลงข่าวกันเป็นแผงนะ ครับ
เกียรติชัยชัยชวรัตน์นี่ก็จะแปดสิบพี่ติ๋งเองเจ็ดสิบหกกฤษกงเพชรเท่าไหร่อะ

โอ้ถ้าผู้อาวุโสทางนั้นทำไมทำไมมารวมพลคน
หนุ่มก็มีอย่างเช่นเช่นเช่นคุณหมอวิชัยคุณเอกพรก็ห้าสิบกว่าเอง
เขาไม่ได้พูดถึงแต่จริงวันนั้นเนี่ย
แต่สื่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โฟกัสแต่ ไปโฟกัส
ผมก็เป็นสสอดีตสสสองสมัยคุณศรีลำพา
แล้วลูกคุณโชคสมานลีลาวงก็เป็นสสนะครับ
ลูกท่านเกียรติชัยเนี่ยเป็นนายกของนายกอบจ.

แล้วก็ลูกลูกลูกพี่กริจกงเพชรเนี่ย

ไม่รู้จักก็เลยมาเอารุ่นพ่อหมดเลย พอดีเอารุ่นพ่อ
พอดีรุ่นพ่อก็นั่งแถวหน้า

คนเก่าสร้างพัก ให้คนใหม่มาบริหาร
การเมืองเนี่ยมันควรจะเป็นคนคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
การเมืองเขาบอกเฮ้ยรุ่นเก่าเนี่ยอยู่บ้านได้แล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปให้คนรุ่นใหม่ก็มาทำ ไม่จริงอันนี้
แต่ผมว่าหลายส่วนหลายภาคส่วนเข้าใจอยู่แล้ว
จะเห็นสอสอส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย
เจ็ด หก เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ยังเป็นสสอยู่

วันที่ท่านไปสมัครครั้งสุดท้ายเนี่ยลูกหลานต้องพยุงไปเลย
อย่างเงี้ยเพราะ จิตวิญญาณของคนที่เคยเป็นผู้แทนเนี่ย เออ

จนกระทั่งพูดตรงว่าหรือพูดง่ายว่า

ตอนนั้นไปสัมภาษณ์กันที่นครสวรรค์
ถามว่าคุณบุญชูตอนนั้นแกอายุเจ็ดสิบกว่า

ถามว่าทำไมอายุมากแล้ว
ถึงมายังไม่วางมือจะเล่นการเมือง
แกบอกการเมืองเนี่ยเขามีไว้ให้คนแก่เล่น
คนหนุ่มเนี่ยทำอย่างอื่นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปทำ เออ นั่นก็เออ โอเค

แต่จริงเนี่ยหนุ่มก็มีแก่ก็มีอายุมากก็มี
คือด้วยจิตวิญญาณที่คนที่อยากรับใช้ประชาชน ฮะ
อย่างผมเคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ยตั้งแต่ปีสองหกสองเจ็ดเนี่ย
ผมเลิกธุรกิจเลย เพราะอยากจะมาเป็นทำงานให้ส่วนรวมทำให้ประชาชน

จุดเด่นจุดเด่นของพักนี้จะมีอะไรไปขายไปสู้กับเขา
เพราะว่าหลังเลือกตั้งคราวนี้พักเก่าเขาก็ห่วงของเขาไว้
คะแนนสสเนี่ยนะพยายามรักษาฐานไว้
พักใหม่ก็พยายามจะไปแย่งมาจากจากพักเก่า

พักนี้มีอะไรที่จะเป็นจุดขายและไปแย่งเข้ามามาอยู่พักเรา
เออจริงเนี่ยเราเราไม่ได้เน้นถึงสสที่อยู่ภาคอื่นอยู่แล้วนะ
เพราะว่าขณะนี้เราต้องบอกว่าทุกคนเป็นอิสระ
ว่าทุกคนถ้าไม่ยืนยันไปที่พักเดิมก็แปลว่าไม่ได้เป็นสมาชิกพักใดเลย
นั่นนั่นสมาชิกแต่หมายถึงว่าตัวผู้สมัครเท่าที่
นั่นแหละก็คือผู้สมัครส่วนนี้ผู้สมัครส่วนนี้
สสเก่าก็เหมือนกันถ้าไม่ยืนยันไปก็แสดงว่าไม่ได้อยู่พักเก่าแล้ว
เมื่อเขาเห็นนโยบายเราดีเห็นวิธีการทำงานเราดี
เขาอาจจะมาอยู่กับเราเพิ่มขึ้นก็ได้
แต่ของเราเน้นเนี่ยหนึ่งเป็นกลาง

เป็นกลางเพื่อเข้ามาลดความขัดแย้ง
เป็นกลางนี้แปลว่าถ้าทางทางไหนจับมือตั้งรัฐบาลได้

เป็นกลางในการทำงาน ไม่ไม่เลือกฝ่าย อืม

คนชอบถามนะพักการเมืองใหม่
เป็นส่วนหนึ่งของพักที่ทหารเขาจะ
ให้คนนั้นคนนี้ไปตั้งพักการเมือง
ไปสนับสนุนเขาหรือเปล่า
เป็นคำว่าเป็นกลางของเสียติ่งนี่คือยังไง?

เราจะพยายามแสดงความคิดเห็นหรือขายความคิดให้กับพักที่
คู่ขัดแย้งที่มีมาเก่าก่อน หรือมี มาแต่ก่อนเนี่ย อืมอืมอืม

ถึงแม้จะอยู่คนละฝ่ายจะเป็นใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าต้องทำงานในด้านสร้างสรรค์
ไม่ใช่ออกมา ต่อสู้กันอย่างทุกวันนี้

มีคนขัดแย้งใหม่เข้ามาแล้วมีผู้ขัดแย้งใหม่เข้ามาอีกชุดหนึ่งแล้ว

ก็คือเท่าที่เห็นผมคงบอกชื่อไม่ได้หรอก
แต่สังคมการเมืองสังคมทั่วไปประชาชนทั่วไปเห็นแล้ว
เริ่มมีความขัดแย้งเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วแล้วจาก
จากสองขั้วที่เคยขัดแย้งจะมามามาสองขั้วนี้จะมาขัดแย้งกับอีกขั้วหนึ่งละ อ๋ออ๋อ

แต่ว่าจะบอกไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
คนเขามองออกนะว่าตอนนี้อำนาจปัจจุบันที่มีอยู่

เพื่อที่จะเป็นตัวกลางให้ลดความขัดแย้ง

เพราะเราเป็นกลุ่มเล็กพักเล็กที่เกิดขึ้นใหม่
วันหนึ่งถ้าเลือกตั้งเสร็จเรามีโอกาสเข้ามาร่วมประชุมหารือกัน
ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็จะพูดเรื่องนี้
เวลาคนคิดจะตั้งพักเนี่ยแน่นอนต้องคิดตั้งเป้านะ
เหมือนกับเราจะทำบริษัทเราต้องตั้งเป้ายอดขายเท่าไหร่อะไรอย่าง

พักการเมืองเนี่ยต้องตั้งเป้าเรื่องสอสอ
โดยระบบที่กาบัตรใบเดียว แล้วคะแนนไม่ตกหล่นไปไหน
แล้วจะนำมาสู่คะแนนระบบบัญชีรายชื่อ
ถ้าส่งเยอะก็จะมีโอกาสมาก
พักนี้ตั้งตั้งเป้าไว้ คือประมาณเท่าไหร่ เขียมเขียมเอาอย่างน้อย มันอาจจะ
ต้องย้อนมานิดนึงว่ามันอาจจะไม่เหมือนธุรกิจนะ

การเลือกตั้งเนี่ยเราต้องพูดแบบนักการเมืองนะ

แต่เราต้องมีความหวังนะเวลามานั่งคุยกันแล้วต้องบอก
แต่ว่าความหวังทำงานต้องการยังไงไหมอยากให้
อยากมีสสเท่าที่เสนอกฎหมายได้
ขึ้น ยี่สิบ อ่ายี่สิบขึ้น

แต่ว่าตอนนี้พอดูตัวเอ๊ะลูกของ ลูกของคุณติ่งได้หนึ่ง
ลูกคุณเกียรติหลานคุณเกียรติชัยตรงนี้เราชัวร์นะ
ตรงนี้พื้นที่นี้เอ้ยพวกเรานี่

ก็ อยากอยากได้พูดอย่างนี้แล้วกัน
เราจะบอกจะพันธงว่าได้เท่านั้นเท่านี้เลย
ก็จะเป็นการหนึ่งก็อาจจะไม่เห็นหัวประชาชน
จากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมก็มี เราต้องเสนอกฎหมายได้ ต้องเสนอแก้กฎหมายได้
เมื่อเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วทำได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จไประดับ
เวลามีคนตั้งพรรคการเมืองคนคนก็จะตั้งคำถามเอ๊ะใครเป็นนายทุน
แต่ผมดูหน้าแต่ละคนที่มาร่วมร่วมกันเนี่ยนะ คนมีตังค์เยอะนะกลุ่มเนี่ยนะ
เฉลี่ยกันลงขันกันมาหรือมีทุนใหญ่แล้ว
ถูกต้องเลยลงขันเพราะเราเป็นพรรคเรามาเป็นหุ้นส่วนกัน
แล้วแต่ละท่านที่เข้ามาร่วมตอนแรกนี้ก็เข้าไปหาประชาชน
ให้เป็นพักของมหาชน ทุกคนต้องช่วยกันลงขัน
ไม่มีในทุนผมก็พอมีฐานะที่จะพออยู่ได้เท่านั้นเองไม่ได้
หลายคนผมดูแล้วระดับระดับระดับเสียเศรษฐีหลายคนที่พร้อมจะพร้อมจะลงขันออกมา
ก็สมัยก่อนเนี่ยการเลือกตั้งจะพูดถึงเรื่องทุนเรื่องเงิน

และยิ่งบัตรใบเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน
บัตรใบหนึ่งเลือกพรรคอีกบัตรหนึ่งเลือกคน
เดี๋ยวนี้บัตรใบเดียวเลือกทั้งคนทั้งพักเลย
แต่ว่าเงินก็ยังจำเป็นสำหรับการทำงานกัน
อันนี้แน่นอนถ้าไม่มีน้ำมันรถมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว

เราก็มีเท่าที่กฎหมายกำหนดนั่นแหละ
ประมาณก็ล้านหนึ่งต่อคนหนึ่งก็พอใช้ได้แล้วพอไปได้แล้ว
มันก็ต้องมีจุดเด่นอะไรเป็นจุดขายนะ
เช่นพักของคุณภัยบูลภัยบูลนิติตะวัน
เข้าเรื่องพุทธศาสนาแก้ไขปัญหาเรื่องศาสนา
พักของดำรงพิเดชเคยมาออกรายการนี้บอกว่า
เขาจะทำเรื่องอนุลักษ์ผืนป่า ทวงคืนผืนป่า
พรรคเสรีพิสุทธิ์ก็เคยมาบอกว่าจุดเด่นของเขา
ตรงที่ว่าเขาต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง
ในฐานะเคยเป็นตำรวจเก่าจุดเด่นของพักเนี่ย อะไร?
จุดขายจุดขายจุดขายจุดขาย
ลดความเหลื่อมล้ำ คนใน ชาติ ลดความเหลื่อมล้ำ
ในชั้นพลเมือง ที่เมื่อกี้เราใช้คำว่าชื่อว่าพลเมืองเนี่ย
พลเมืองไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่นะ

ประชาชนอาจจะมีต่างชาติด้วยซ้ำไปนะ
เป็นเศรษฐีทางธุรกิจอย่างนี้
แต่เราจะดูแลเรื่องพลเมืองชั้นล่าง ที่ส่วนใหญ่อยู่ตามชนบท อืม วิธีทำล่ะ เวลาผมถามว่าเวลานักการเมืองมาบอกว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะนโยบายนะ ผมจะต้องถาม
ว่าวิธีทำวิธีทำก็หลังจากเลือกตั้ง
เราจะเห็นจะรู้ว่าพักไหนหรือท่านผู้ใดเนี่ยเป็นผู้บริหารประเทศ
เราก็จะเอานำความเดือดร้อนเหล่านี้ไปบอกกับคนคนที่คนคนที่มีอำนาจ
ปัญหาต่างเนี่ยคนที่มีอำนาจบางคนหรือบางบางส่วนอาจจะไม่รู้ลึกซึ้ง ทุกอย่าง
เราจะคิดถึงส่วนที่ยังขาดไปยังไม่ได้ทำเนี่ยนำไปบอกเขา
ถึงแม้เราจะเป็นรัฐบาลด้วยกันหรือจะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เป็นไร
เรามีโอกาสหนึ่งพูดในสภา สองมีโอกาสไปหารือส่วนตัวได้อืม
ถ้าเราไม่มีภาคการเมืองหรือเราไม่ได้เป็นสอสอหรือไม่มีสถานะเลย
เข้าไปขอพบบางทีก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับอืม
เมื่อคนมีอำนาจเขาอาจจะมีเวลาน้อยมีงานเยอะ
แต่ถ้าเรามีบทบาททางการเมืองหรือมีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย

คุณกริจกงเพชรก็ดีระดับผู้อาวุโสเนี่ย
ผมดูแล้วลักษณะเป็นเป็นบุคลิกของคนไม่ไม่มีศัตรูทางการเมืองนะ

มีเพื่อนกับประชาธิปัตย์ก็ได้กับเพื่อไทยก็ได้

ก็ทหารก็ดีกันอยู่ผมก็เคยทำพักสามัคคีทำไง

แล้วแล้วมีหลายคนบอกเฮ้ยสนิทกับทหารไหม
ผมบอกสนิทเพราะทหารก็มีป้อมอยู่ข้างบ้านผม
เฝ้าอยู่มาหลายปี หลายหลายหลายปีแล้วนะ เออ
ก็คุ้นเคยหมดแต่นี่ผมพูดเล่นนะแต่พูดจริง ๆ ก็
ผมเป็นรัฐมนตรีสมัยพลเอกสุจินดาเป็นนายก

จะบอกไม่คุ้นเคยเลยไม่ไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่สนิทก็คงไม่ได้ อืม

ก็มีส่วนหลายคนบอกอะไรนะที่ชอบเรียกกัน

ผมไม่อยากไม่อยากถึงขนาดสิบทิศหรอกเอาสองสามทิศก็พอสมควรแล้ว
ตอนนี้ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ

เสบียงนโยบายคน

แล้วจะมีมากกว่านี้อีกเพราะอย่างที่บอกผม
ที่คุณสุภาพเคยบอกไปแล้วว่าพวกผมเนี่ยเพื่อนเยอะ
แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับใครถึงออกมาตั้งกลุ่มเพื่อลดความขัดแย้ง อ่าอืม
เอาละท่านผู้ชมครับนี่เปิดตัวให้รู้ก่อน
เดี๋ยววันหลังใกล้จะต้องเชิญมาต่อ
เปิดตัวให้รู้ก่อนว่าจากนี้ไป
เป่านกหวีดไฟเขียวตั้งพักได้เมื่อไหร่
จะมีพักเกิดขึ้น

พลังพลเมืองไทยไม่ใช่พลังพลเมืองเฉยนะ
พรรคพลังพลเมืองไทย ส่วนใหญ่ยังเป็นอย่างนี้คะแนน
ส่วนคุณสัมพันธ์จะเป็นหัวหน้าพักเองหรือไม่
หรือใครมาเป็นตอนนี้ยังพูดไม่ได้

วันอาทิตย์ของวันอาทิตย์นี้ครับ

เลิศนุวัฒน์ที่มาเป็นแขกเชิญของเราครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณสัมพันธ์ผมลาไปก่อนนะฮะ